มีผักมีผักมาขาย มีผักมีผักมาขาย มีผักมากมาย
ในวันนี้ ต้นหอมผักชีกะหล่ำปีฟักแฟงแตงไทย
ผักติ้วผักเม็ก ขี้เหล็กถั่วงอกผักพาย
ยานางใบยอหน่อไม้ หัวสิงไข่ประกาศหิน
กระถินตำนินผักกาดขาว
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ตลาดสดตลอดข่าวกันนะคะ
เช้าแบบนี้จะพาคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อย
เปิดเพลงผักมาขนาดนี้ไปเช็คราคาผักกันด้วยเลยค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของผักกาดขาววันนี้นะคะ
กาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาท
ผักบุ้งจีน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทจ้า อ่า
นี่๑๔๐บาทนะจ๊ะพริกจินดาแดงจ้ะ
ไปต่อด้วยราคาสัตว์กันบ้างเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นะคะ
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาฟองละสี่บาทห้าสิบสตางค์จ้า
ปิดท้ายราคาเนื้อวัววันนี้ขายอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเช็คกันต่อว่า
ราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรกันบ้างนะคะ
ยังไงใครจะออกไปจับจ่ายใช้สอยวันนี้ก็อย่าลืม
สวมใส่หน้ากากอนามัยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ